เอาละอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
นี้เกิดที่ย่านงามวงวานเป็นโชเฟอร์รถตู้กับคนขับรถเก๋ง
ล่าสุดนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกโชเฟอร์รถตู้เนี่ยเข้ามาคุยได้แล้วนะครับอะไปดูภาพกันก่อนเลยครับ เราขออนุญาตเบลอภาพไว้
แต่ว่าเห็นเป็นตัวบุคคลแหละชัดเจนใส่สวมเสื้อสีเหลืองแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นคนขับรถเก๋งกับคนขับรถตู้
นะฮะนี่แหละฮะก็เรียกว่ากระชากกันคนขับรถเก่งนี่อยู่ในรถนะ
ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็ชกกันเลยทีเดียวนะครับ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่แชร์กันบนในสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะพอสมควร
เป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์ขณะชายรายหนึ่งสวมเสื้อเหลืองแบบนี้
ก็ไม่ทราบเป็นรถตู้แน่นอนแต่ว่าไม่ทราบทะเบียนนะครับ
ก่อนจะปิดประตูหนีบขาเขาอย่างรุนแรง
โดยผู้บันทึกเหตุการณ์ระบุว่าเหตุเกิดช่วงเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้เองนะครับ
หน้าห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน
จากภาพนี้ปรากฏส่งต่อผลเห็นว่าจากภาพที่ปรากฏนี่นะฮะส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัดเนื่องจากกีดขวางไปถึงสองช่องจราจรอีกทั้งมีการคาดการณ์อีกว่าสาเหตุเกิดจากการขับขี่บน
ล่าสุดนะคะพันธุ์ตำรวจเอกมนตรีเทศขันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าจากข้อมูลที่ได้รับในพื้นที่เนี่ย
สามารถที่จะตามหาตัวแล้วก็ติดต่อโชเฟอร์รถตู้คันดังกล่าวได้แล้วนะคะ
โดยเบื้องต้นผู้ขับขี่ให้การว่าการกระทำชกต่อยเนี่ยเกิดขึ้นจริง
สาเหตุมาจากอารมณ์บนท้องถนนโดยก็ฝากสื่อมวลชนเนี่ย
ประชาสัมพันธ์ให้คู่กรณีก็คือผู้ขับขี่รถยนต์นิสสันทีด้า
มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากไม่มีข้อมูลที่สามารถติดตามตัวได้
ก็ทางนี้อยากจะให้มาสอบสวนข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก่อนที่จะแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุเป็นลำดับถัดไปค่ะ